ไม่ใช่ค่ะ

คุณผู้ชมค่ะต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า

คู่เขาเราเขิน เขินจริง คือวันก่อนเนี่ยฟังน้องนายให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อไปแล้ว เขินจริง
คุณผู้ชมนะบอกว่าจะเดินหน้าจีบใบเฟิร์นพูดชัดเลยว่าผมชอบเขา
แล้วก็ฝากพี่สื่ออย่างพวกเราเนี่ยช่วยไปหาคำตอบมาด้วยว่าใบเฟิร์นเนี่ยเขาคิดเหมือนผม
เขาไม่ถามกันเองเหรอว่าเขาชอบกันหรือเปล่า
น้องนายฝากเราถามใช่ไหมว่าใบเฟิร์นคิดเหมือนผมหรือเปล่าไปฟังใบเฟิร์นกันค่ะ
นายก็โทรมาค่ะแล้วก็นายก็มีโอกาสได้พูดกับหนู
ก็สารภาพหลายอย่างเหมือนที่ทุกคนได้ยินนั่นแหละค่ะ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราก็ได้คุยกันมากขึ้น
ได้แบบเปิดใจคุยหลายอย่างได้รู้จักกันมากขึ้น
แล้วก็เฟิร์นว่ามันก็เป็นอีกสเต็ปหนึ่งที่ดีค่ะ
มันเพิ่งเริ่มอะเนาะก็รู้สึกรู้สึกดีค่ะรู้สึกเป็นความรู้สึกที่พิเศษอะไรอย่างนี้

แล้วก็คือเขาไม่เคยน่ารักแค่กับหนูเขาน่ารักกับเพื่อนๆหนูทุกคนมาตลอดใช่ เพื่อน

เดี๋ยวนี้จะเป็นคำตอบใหม่เป็นคำตอบฮิต
ถ้าผู้ชายถามเราว่าเราชอบเขาหรือเปล่าตอบไปสั้น

ขนลุกคุณผู้ชมพักคู่คุณก๊อฟทัศนัยกับคุณพี่ใบหนาดไว้ก่อนนะฮะ

คุณผู้ชมเราสามคนเนี่ยนั่งดูยิ้มกันตาม

เขินมากนี่คืออาการของคนมีความรักชัด

หลังจากที่นายนพัฒน์สารภาพแอบชอบ
ถือว่าเป็นก้าวแรกของการสิ้นสุดทางเพื่อนค่ะ
แล้วก็ข้ามเส้นเฟรนโซนเข้าสู่โหมด
คบหาดูใจกันไปเรื่อย
คือการแถลงข่าวเมื่อวานนี้สังเกตเลยนะว่า
ใบเฟิร์นพูดไม่ค่อยชัด
หลายคนก็แซวว่าเอ๊ะเพราะเขินหรือเปล่าเลยพูดไม่ชัด
ไม่ใช่น้องฝากบอกว่าเพิ่งไปทำฟันมาค่ะ
แล้วก็ถึงจะพูดไม่ชัดแต่เขาตอบตรงทุกคำถามนะ

ถามไปก็ตอบไปก็เขินไปด้วยโดนแซวว่าแก้มแดงเนี่ยปัดแก้มแรงไปหรือเปล่าจ๊ะ
เจ้าตัวก็เขินไปไม่ถูกอีกค่ะใบเฟิร์นยอมรับว่ารู้สึกพิเศษกับนายณภัทร
เพราะว่านายเนี่ยเป็นคนน่ารักเสมอต้นเสมอปลายค่ะการที่นายโทรมาสารภาพถือว่าเป็นสเต็ปแรกที่ดี
ก็แกล้งแบบขำเขินไปก่อนเพราะว่าไม่รู้จะตอบอะไรจริงก็เขินเขาคุณผู้ชม
หลังจากนี้ก็ขอให้ค่อยเป็นค่อยไปแบบเป็นแบบธรรมชาติสบายไม่กดดัน
แล้วหลังจากการแถลงข่าวของใบเฟิร์นเมื่อวานนี้ค่ะเพจทวงคืนใบเฟิร์นแล้วก็เพจทวงคืนนายณภัทร
ช็อตฟิลไปตามตามกันคุณผู้ชมโดยเฉพาะเพจทวงคืนนายนพัฒน์เนี่ย
อ่านไม่ออกเลยไม่รู้พิมพ์อะไรนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีคนบันเทิงอย่างแต้วนัทพร
เขาอัดคลิปมุ้งมิ้งมาเลยกับนายนพัฒน์นะคะพร้อมกับลงแคปชั่นด้วยว่า
เรียกฉันว่าใบจุดจุดจุดไม่รู้ใบอะไรแหละคุณผู้ชมนะเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
คือเหมือนแต้วแบบอยากจะแบบว่าให้นายพูดคำว่า
รักสักทีกับใบเฟิร์นอีกสักครั้งหนึ่ง
เป็นคลิปแบบแซวกันขำคุณผู้ชมจริงคลิปนี้ถ่ายก่อนที่น้องใบเฟิร์นเขาจะมาแถลงข่าวนะ

แต่ว่าหลายคนดูว่าเป็นคลิปที่น่ารักดีอยากจะลองว่าถ้าเปลี่ยนจากแต้วเนี่ยใบแต้วเนี่ยเป็นใบเฟิร์นจริงๆเนี่ย
มันจะหวานขนาดไหนสำหรับคลิปนี้

ย้อนกลับไปหนังเรื่องแรกที่น้องใบเฟิร์นเล่น
สิ่งเล็กที่เรียกว่าใช่ น่ารักมากเนอะ
ฉาเข้าไปไม่ต้องทวงคืนครับให้เขาดูใจกันไป นะครับ